เพราะว่าคนที่แวะที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้

ไอเดียในการที่เขาได้ไปเข้าห้องน้ำ
และพอถ้าเห็นห้องน้ำสกปรกเมื่อไหร่
ก็จะสามารถเรียกพนักงานได้
ให้มาทำความสะอาดให้หน่อย ได้ทันที ได้ทันทีเลย
โดยใช้วิธีการเคาะระคังด้านหน้าห้องน้ำภายในปั๊มครับ
นี่แหละครับระคังใบนี้แขวนไว้
เอาเป็นคุณคุณเข้าห้องน้ำคุณงงไหม?
เอ๊ะ เคาะใคร ตอนแรกผมถ้าจะเข้าไป เรียกใคร
นึกว่าต้องเคาะก่อนมีใครอยู่ข้างในไหมคะ
ว่าเป็นการนับจำนวนหรือบอกใครที่อยู่ข้างใน
ว่าฉันอยู่ข้างในหรือว่าฉันจะเข้าไปแล้ว ฉันกำลังจะเข้า

ไม่ใช่ เดาผิดกันไปหมดแล้ว
ทำธุระให้เสร็จ อ๋อ
เคาะแล้วบอกว่าเร็วหน่อยจ้า

จริงภายในปั๊มน้ำมันบางจากใกล้โค้งปาลัง
ถนนศรีตรังอำเภอเมืองจังหวัดกระบีแห่งนี้นะครับ
มีผู้มาใช้บริการแล้วก็สามารถที่จะเคาะระคังนี้ได้

ซึ่งเมื่อพนักงานปั๊มน้ำมันได้ยินเสียงระคัง
ก็จะรีบเข้าไปทำความสะอาดให้ทันทีนะครับ

คือนางสาวเปมิกาจิตกรมนะครับ
เล่าถึงแนวคิดในการนำระคังไปติดไว้ที่ด้านหน้าห้องน้ำ

ต้องการให้ลูกค้ารวมถึงนักท่องเที่ยวและประชาชน
ได้ใช้บริการห้องน้ำที่สะอาดตลอดเวลานะคะ
อกจากนี้ทางปั๊มน้ำมันยังจัดสปาหินโอเรกอน
ไว้ให้บริการลูกค้าที่แวะมาด้วย
ไม่ต้องออกจากห้องน้ำเนาะ สบาย
สบายและที่สำคัญสถานที่ต่าง
เขาก็จัดอย่างสวยงามนะคุณนี่นะครับ
เอายางมาทาสีติดดอกไม้ประดับประดับ

เป็นลูกครึ่งพันธุ์ นะฮะแล้วก็ เป็นลูกครึ่ง ยีลายยีลาย
กระถางต้นไม้จัดซะสวย
วัสดุเหลือใช้มาดัดแปลงเป็นรูปตัวการ์ตูนต่าง
ซึ่งพนักงานที่ว่างเว้นจากการให้บริการลูกค้า
มาช่วยกันในการทาสีนะครับ
แล้วก็มีการปูลานหินแบบที่เห็นนี่เป็น

ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยว
แล้วก็แหล่งดึงดูดประชาชนที่จะแวะเข้าไปในปั๊มได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อืมบางที
บางทีเราเข้าปั๊มน้ำมันแล้วจะไปหาห้องน้ำ
มีความรู้สึกว่าห้องน้ำจะน่ากลัวหรือเปล่า
แต่นี่ทางตั้งแต่ทางเข้าไปไม่น่ากลัว

สะอาดสดใสแต่ติดที่ระคังเลยนะ
สมมุติถ้าผมได้ยินสมมุติทำธุระอยู่ในห้องน้ำ

ยังไม่ทันเลยทิชชู่ก็ยังหาไม่ได้เลย

ไม่ใช่เขาเรียกพนักงานมาทำความสะอาด